อุปกรณ์ที่ใช้ในงานดอกไม้ไหวทองเหลืองแล้วแต่ความถนัดของช่าง
เช่นกันไกรมีทั้งแบบกันไกรจีนใช้ตัดแผ่นทองเหลืองแผ่นโลหะ
และกันไกลตัดลวดใช้ตัดลวดหรือแผ่นโลหะที่มีลักษณะแข็ง
เหล็กจานใช้เขียนลวดลายลงบนแผ่นทองเหลือง
ที่เจาะสำหรับเจาะรูของกลีบดอกไม้ไหว
และช่างบางคนยังใช้ตัวต่อกลีบที่มีลักษณะเป็นกลีบดอกเจาะรูตรงกลาง
เหล็กดุลใช้สำหรับดุลกลีบดอกไม้ไหว
และยังใช้ครีมปากแหลมสำหรับบีบกลีบดอกหรือดัดลวด
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน